ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ตำรวจคลี่คลายคดีได้แล้วนะครับ
คดีที่ไปพบศพนางสาวเนติมาพัฒนากุลหรือว่าครูโน๊ต
วัยสามสิบเก้าปีผู้ช่วยคณะบดีของสถาบันศึกษาแห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเศร้า
อยู่ในห้องน้ำที่บ้านพักนะฮะทีแรกก็เอ๊ะจะเกิดจากอาการโรคส่วนตัว
โรคประจำตัวหรือว่าจะเป็นอะไรนะครับสุดท้ายแล้วเป็นคดีฆ่าชิงทรัพย์
วันนี้ตำรวจนะครับได้นำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวนะฮะ
แล้วไปดูนะครับช่วงที่แถลงข่าวนะครับโอ้โหญาติพี่น้องของเขา
โอ้โหตะโกนด่าคนร้ายแบบ ใช่ค่ะ เขาโมโหมาก ไปดูนะครับ
ทำไมต้องฆ่าด้วยนะคะ ใช่ทำไมต้องฆ่าด้วย
มันไม่ไป ดูดิ นรกจากที่ไหนมาเกิดก็ไม่รู้
ผีนรกชั้นไหนมาเกิด ไม่สำนึกหรอก เป็นสันดานแล้ว
นี่ฮะนี่คือคุณป้า ของคุณครูเนติมานะฮะซึ่งชื่อเล่นชื่อโน้ตนะครับ
บอกว่าโอ้โหผู้ต้องหานี่มันนรกส่งมาเกิดชัดเลย นะ มันไม่ใช่นิสัยแล้ว
อย่างนี้มันเป็นสันดารเลย คุณป้าแบบโมโห มาก นะครับ นรกจากที่ไหนมาเกิดก็ไม่รู้อื
ผู้ต้องหาสองคนนะครับทุกผู้ชมครับที่ตำรวจนำตัวมาแถลงข่าวนะครับ
มีในสรรสิทธิชัยชื่อเล่นชื่อแจ็คอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ
เดี๋ยวท่านรอฟังพฤติกรรมจะรู้ว่าโอ้โหนายคนนี้โหดเยี่ยมยังไงนะครับ
อีกคนนึงนะครับคือนางสาวสุภมาศคำภูสิริชื่อเล่นชื่อแอมอายุ๓๒
นี่เป็นแฟนของนายแจ็คแต่เขาบอกว่าเขาเลิกกันไปแล้ว
แต่เขาก็ให้ขี่จักรยานยนต์ไปรับไปส่งเขาที่บ้านของครูโน๊ตตอนที่ก่อเหตุนะฮะ
คุณป้าของครูโน๊ตบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าในแจ็คมาก่อน
รู้แต่ว่าเคยเป็นเพื่อนบ้านของหลานสาวแล้วก็เคยขับรถแท็กซี่
หลานสาวยังเคยนั่งรถแท็กซี่ของในแจ็คแล้วก็แนะนำให้ป้าเนี่ย
บอกว่าใช้บริการรถแท็กซี่ในแจ็คก็ได้นะเพราะว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
พอมารู้ข่าวว่าหลานสาวเสียชีวิตเสียใจมาก โดยเฉพาะจากการถูกฆ่าชิงทรัพย์แบบนี้
หลานสาวกำลังมีอนาคตกำลังจะเรียนจบปริญญาเอก
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและไม่อโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหา
ส่วนคุณพ่อของครูโน๊ตนะครับ ก็ถามว่าลูกสาวเนี่ยเคยมีน้ำใจนะ
นอกจากเรียกใช้บริการแท็กซี่ของในแจ็คนะให้ทิปตลอด แล้วทำแบบนี้ได้ลงคอได้ยังไง
แจ็คสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับ โดยตัวเองเนี่ยย้ายออกจากหมู่บ้านไป สามสี่ เดือนแล้ว
เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินขายบ้านไปแล้วก็รู้ว่าครูโน๊ตอยู่บ้านคนเดียว
ก็เลยย้อนกลับมาเพื่อจะชิงทรัพย์แต่ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าครู
แค่ต้องการบุกเข้าไปในบ้านขโมยทรัพย์สินแต่ครูมาเห็นนะฮะ
ผมไม่เคยเจอเขาเพราะว่าเขาขับแท็กซี่แล้วเขาก็จะจอดรถอยู่ในซอยบ้านลูกอยู่ตลอด ตลอด
แรกระยะหลังเนี่ยเขาหายไป ไม่เคยเห็นรถแท็กซี่คันนี้
แล้วเชื่อได้เลยแจ็คว่าถ้าลูกผมเขาให้ ใช้บริการแจ็คเนี่ย
แจ็คบอกเท่าไหร่เนี่ยเขามีติ๊บให้แจ็คทุกครั้ง
ลูกคนนี้เรื่องน้ำใจเขางดงาม
แต่ทีนี้ก็สงสัยว่าแจ็คทำลงได้ยังไง
ผมไม่ตั้งใจครับรูปแรก ไม่เคยไม่เคยตั้งใจเลย จะรับผิดชอบยังไง ครับ
ให้ทำอะไรผมก็ทำผมคิดว่ารักทรัพย์สินเดียวแล้วก็ออกมาคง
ยังไม่ยังไม่
คือว่าผมจังหวะขึ้นไปตรง ตาม คือจะเอาทรัพย์สิน คือหากุญแจรถ กุญแจรถเพราะเงินน่าอยู่ในรถแน่นอนถ้าเจอกุญแจรถปุ๊บเนี่ยเปิดปุ๊บผมก็เจอเงินปุ๊บผมก็ไปเลย คิดอย่างนั้น แล้วขึ้นไปทำอะไรครับพี่ อ่านี่ฮะ
ก็ไปอ้างว่าผมจะเอาแต่ทรัพย์สินแต่ว่าถ้าเขาไม่มาเห็นนี่ก็ผมก็ไปแล้ว
แต่คุณก็ฆ่าเขาใช่ไหมเขาผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียว
บ้านของในแจ๊คที่เคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับครูโน๊ตเนี่ยหลังบ้านเนี่ยติดกัน
หลังบ้านชนกันแต่ว่าไม่ได้ชนกันทีเดียวเยื้องกันแค่หลังเดียว

ค่ะรู้ว่าครูอยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครเข้าออก เลยขึ้นไปก่อเหตุ ถูกต้อง
ตัวเองก็เลยย้อนกลับมาหลังจากที่ขายบ้านไปแล้วมาชิงทรัพย์นะครับ
หลังจากแถลงข่าวเสร็จตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่หมู่บ้านบ้านของครูที่เกิดเหตุ
นะฮะทั้งญาติทั้งพี่น้องลูกศิษย์ชาวบ้าน
ท่านผู้ชมฟังกันเอาเองก็แล้วกันนะครับ
นี่ฮะ เราดูดเสียงออกไปซะเยอะค่ะ จริงๆด่ากันแบบ ครับ อืม
แจ๊คบอกว่าคืนวันเกิดเหตุได้เสพยาบ้าทำให้
แล้วก็ให้นางสาวสุภามาศนะครับขี่จักรยานยนต์มาส่ง
แล้วปีนเข้าบ้านหลังหนึ่งพยายามหาทางเข้าแต่เข้าไม่ได้นะ
ก็เลยปีนบ้านหลังต่อไปหาทางเข้าบ้านแต่ละหลังไปเรื่อย
คือย้อนกลับมาหมู่บ้านเก่าตัวเองจะหาทางปีนบ้านขโมยทรัพย์สินเขา

เป็นคนชั่วช้าจริงๆเลย ไปตายซะ ไปตายไป โอ้ย ไปไม่ตายดีแล้วคนแบบเนี้ย ไปตาย ระวังระวังรถหลังครับ
คือแวะกลับมาหมู่บ้านเก่าตัวเอง เข้าไปเรื่อย ใช่
ให้ผู้หญิงเนี่ยที่เป็นแฟนเก่าแล้วเคยอยู่บ้านด้วยกันนี่แหละ

ปีนเข้าทางประตูหน้าบ้าน
แล้วไปซ่อนตัวอยู่ที่ปั๊มน้ำหลังบ้านนะ
ตอนนั้นนายแจ็คบอกว่าถอดเสื้อผ้าออก
เหลือกางเกงขาสั้นตัวเดียว
ไม่รู้มันถอดทำไมอาจจะกลัวจำเสื้อผ้าได้
เผื่อจะตอนหนีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
พบว่าประตูหลังบ้านครูโน๊ตไม่ได้ล็อกนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเราต้องดูเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ไว้ด้วยนะครับ จริง
คือมันดูหมดจนประตูหลังบ้านไม่ได้ล็อก
หลังอื่นเข้าไม่ได้มาหลังนี้ประตูหลังบ้านไม่ได้ล็อก
มันก็เลยเข้าไปแล้วแอบไปรื้อค้นทรัพย์สินที่ชั้นล่างก่อนนะฮะ
พยายามจะหากุญแจรถยนต์ของครูโน๊ตด้วยนะ
กะว่าจะไปเปิดรถเขาแล้วจะหยิบเงินในรถ
กะว่าคงจะซ่อนเงินในรถบ้างเนี่ย
แต่หาไม่เจอนะฮะหากุญแจรถไม่เจอ
ขึ้นไปชั้นสองไปรื้อค้นทรัพย์สินอีก
แต่จังหวะนั้นครูโน๊ตอาบน้ำเสร็จเปิดประตูห้องน้ำออกมาเห็นพอดี
แล้วครูโน๊ตก็เลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
แจ็คก็เลยดันประตูห้องน้ำผลักครูโน๊ตเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
แล้วต่อยท้องครูโน๊ตสี่ครั้ง จนครูโน๊ตล้มลงน้ำลายฟูมปาก
แต่ก็ยังดิ้นรนต่อสู้อยู่
แจ็คบอกว่าใช้มือปิดปากปิดจมูกครูโน๊ตจนครูโน๊ตแน่นิ่งไป
แล้วเห็นว่าที่แน่นิ่งเนี่ยคือสิ้นใจขาดใจตายแล้ว
แจ๊คอ้างว่าหลังจากเห็นครูโน๊ตขาดใจสิ้นใจไปก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ

บอกพยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่ครูโน๊ตไม่ฟื้น ก็เลยจัดท่าทางศพ
เอาผ้าขนหนูมาคลุมศพเอาไว้ เหมือนกับจะทำให้เหมือนล้มไปเองฟุบไปเอง
แล้วตัวเองก็หนีออกไปโดยนำทรัพย์สินของครูโน๊ตไปด้วย
โทรศัพท์มือถือไปสองเครื่องเอาไปขายนะฮะ
ซึ่งโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับที่เป็นเบาะแสสำคัญที่ตำรวจตามสืบจนพบว่าเอาไปขายที่ไหนยังไง

แล้วก็พบว่านางสาวสุภามาศเป็นคนเอาไปขาย แล้วก็ซัดทอดมาถึงในแจ็คว่าเป็นคนก่อเหตุ
โหดเยี่ยมจริงนะครับตำรวจแจ้งข้อหาในแจ๊คคือชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนนางสาวสุภามาศที่เป็นแฟนเก่าในแจ็คขี่จักรยานยนต์มารับมาส่งเนี่ยถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนการกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์
ซึ่งตัวผู้หญิงบอกว่าแม้เขาจะเลิกกันแล้วแต่ว่าเขาก็ยังแบบ อยู่ด้วยกันคบหากันอยู่ไปมาหาสู่กันอยู่เพื่อเสพยาเสพติดด้วยกัน
ก็เป็นคนเอาโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไปขายก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้วชัดนะคะ